ฟังข่าวนี้แล้วคุณจะตกใจนะครับ
เพราะว่าผู้เสพและผู้ขายรายนี้เป็นเจ้าอาวาสวัด
ใช้ผ้าเหลืองเนี่ยบังหน้าแล้วก็เปิดกุฏิเนี่ย
เป็นจุดจำหน่ายจุดมั่วสุมเลย
ตำรวจได้ข้อมูลลับมาก็ต้องบุกจับสิครับ
แหมคุณช่วงนี้นี่เมื่อวานก็มีข่าว
ตำรวจที่มียาบ้าครอบครองคราวนี้มาเป็นเจ้าอาวาสอีก
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นในสังคม

เข้าไปตรวจสอบกุฏิของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางนะครับ
หลังจากได้ข้อมูลมาว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เนี่ย
มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้แก่กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
โดยใช้ห้องพักภายในกุฏิวัด
เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด
เป็นทั้งจุดเสพเป็นทั้งจุดขาย
เมื่อไปถึงนะครับก็พบพระดำนามสมมุตินะ
ยืนอยู่บริเวณหน้าห้องพักบนกุฏิ
แสดงทีท่ามีพิรุษเมื่อพบเจ้าหน้าที่
และเจ้าหน้าที่นะฮะก็ได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น
ตรวจค้นในกุฏิและขอตรวจปัสสาวะด้วย
เบื้องต้นพระดำก็ยินยอมให้ตรวจปัสสาวะนะ
ผลการตรวจเบื้องต้นเป็นไงรู้ไหมคุณ
พบสารเสพติดในปัสสาวะฉี่สีม่วงว่างั้นนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นภายในห้องพักในกุฏินี่แหละครับ
โดยให้พระดำเป็นผู้นำตรวจค้น
พบจริงด้วยยาบ้าสิบเอ็ดเม็ดกัญชาแห้ง
แล้วก็ถุงที่ใช้บรรจุยาบ้าอีกสิบห้าถุง
นี่ยังไม่ได้แกะออกมานับนะว่ามีกี่เม็ด
โทษหนักเลยนะครับไม่ได้เสพอย่างเดียว
แต่ขายด้วยแล้วก็ผ้าเหลืองบังหน้าด้วยนะครับ
จากการสอบถามพระดำให้การบอกว่ายาเสพติดดังกล่าวเนี่ย
เป็นของอาตมาจริงตำรวจจึงแจ้งข้อหาว่า
มียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และตอนนี้พระดำเรียกตัวเองเป็นอัตมาไม่ได้แล้วนะ
เพราะตำรวจนำตัวพระดำไปทำการลาศิกขาจากการเป็นพระ
แล้วก็นำตัวพร้อมของกลางยาเสพติดทั้งหมด
นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ฟังแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจนะคุณนะ